ตุลาคมที่ผ่านมานะคะกลางดึกค่ะ
มีคนร้ายเป็นผู้หญิงนะคะย้ำว่าเป็นผู้หญิง
เข้าไปจี้ชิงเงินสดที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง
อำเภอสตึกจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
หลังจากนั้นนะคะตำรวจเขาได้รับทราบเรื่องนี้
ก็เลยแกะรอยจากกล้องวงจรปิด
ไปตามจับกลุ่มตัวผู้หญิงคนนี้ได้
มีอาชีพเป็นแม่บ้านหลังจากจับกลุ่มตัวก็มีการสอบสวน
ถามทำไปทำไมเขาบอกว่าจะเอาเงินไปจ่ายค่างวดรถจักรยานยนต์

นางสาวยาดาสารางามอายุยี่สิบห้าปีเป็นชาวอำเภอสตึกค่ะ
อภัยนะคะจังหวัดบุรีรำซึ่งมีอาชีพเป็นแม่บ้าน
รับจ้างทำความสะอาดถูกตำรวจภูทรบุรีรำ
และตำรวจภูทรสตึกจับกลุ่มตัวไว้ได้นะคะ
โดยมีของกลางเป็นมีดปลายแหลม
หลังจากที่ก่อเหตุบุกเดี่ยวไปจี้ชิงทรัพย์เป็นเงินสดกว่า สามพันเจ็ดร้อย บาท
ในร้านสะดวกซื้อ ร้านสะดวกซื้อนี้อยู่ริมถนนสายสตึกโนนจำปา
ซึ่งกล้องวงจรปิดภายในร้านบันทึกภาพไว้ได้อย่างชัดเจนนะคะ
นางสาวยาดาผู้ก่อเหตุรับสารภาพบอกว่าลงมือก่อเหตุจริง
ต้องการเอาเงินไปจ่ายค่างวดรถจักรยานยนต์ที่ดาวออกมาเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา
แต่ว่าไม่มีเงินส่งค่างวด
ซึ่งหลังจากสอบปากคำผู้ต้องหาเสร็จเรียบร้อยค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกชัยยุทธเจียระสิริกุลรักษาราชการแทน
บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดบุรียรำ
นำคณะลงพื้นที่ไปตรวจสอบร้านที่เกิดเหตุ
พร้อมกับขอความร่วมมือให้ทางร้านนอกจากจะมีกล้องวงจรปิดแล้ว
อยากจะให้ติดตั้งระบบสัญญาณเตือนภัยเพิ่มเติมด้วยค่ะ

ก็แนะนำว่า ทางร้านเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยควรจะต้องมีการติดสัญญาณเสียงนะครับ
สัญญากดกริ่งเสียงอาจต้องไปดังที่สภ.ทุกสภ.นะครับ
ตรงนี้ผมได้ แล้วก็มีการกดกริ่งนะครับ
อาจจะเป็นกลุ่มเดียวกันกดแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งไปที่สภ.นะครับอีก
อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นกริ่งเสียงสัญญาณกริ่งอยู่หน้าร้านให้เสียงดังๆนะครับ
เพื่อหนึ่งก็คือ ไปที่สภเนี่ยสายตรวจจะได้รีบมานะครับที่เกิดเหตุ
สอง เสียงกริ่งเนี่ยจะทำให้ คนร้ายตกใจกลัวแล้วก็หลบหนี

จากกล้องวงจรปิดเขาใช้ไว้เป็นหลักฐาน
แต่อีกหนึ่งอย่างที่ต้องติดควบคู่กันไปก็คือสัญญาณเตือนภัย
เพราะถ้ามีเสียงดังคนร้ายเขาก็จะตกใจวิ่งหนีไปและสัญญาณก็จะไปดังที่สอนอหรือว่าสพ.
ตำรวจก็อาจจะมาช่วยได้ทันด้วยนะคะ
โดยใช้อาวุธมีดในที่ก่อเหตุค่ะ